นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

หนึ่งในผู้สมัครเลือกตั้งนายกสมาคมที่ถูกตัดสิทธิ์

ในฐานะผู้ออกเสียงของสโมสรไทยยูเนียนสมุทรสาคร
ส่วนกำหนดการลงคะแนนนะคะจะมีขึ้นในเวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปค่ะ
โดยมีผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
แล้วก็ดรพินโยนิโรธนะคะ
ส่วนดรพินโยนิโรธณตอนนี้ล่าสุดนะคะ
มีการยื่นหนังสือประท้วงต่อสำนักงานเลขาธิการ
กรณีที่ตัวแทนสโมสรร่วม สามสิบ สโมสร
ได้รับหนังสือมอบอำนาจให้ลงคะแนนเสียง
แต่ว่าตามข้อบังคับข้อที่ ยี่สิบสอง
ระบุเอาไว้ว่าผู้ลงคะแนนต้องได้รับการแต่งตั้ง

ก็เลยมองว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ที่มาสังเกตการพิจารณาต่อไปด้วยค่ะ
ซึ่งการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะก็
เดี๋ยวไทยรัฐทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดอย่างต่อเนื่อง
ช่วงข่าวกีฬาช่วงเย็นมีอัปเดตอย่างแน่นอน
ว่าผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรและจะมีผลอย่างไรต่อไปสำหรับวงการกีฬาฟุต